สวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นครับความสำเร็จของนักกีฬาไทยอีกหนึ่งคนนะครับ
โดยเฉพาะวงการฟุตบอลแน่นอนต้องการให้นักเตะที่มีฝีเท้าดี
ในบ้านเราไปโชว์ฝีเท้าในต่างแดนเพื่อเก็บประสบการณ์กลับมาพัฒนาทีมชาติไทยต่อไป
อีกหนึ่งคนที่เดินทางไปครับนั่นก็คือเจ้านิวธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ
ล่าสุดเดินทาง ไปที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ล่ำลานะครับแล้วก็ขอพรจากนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็คือพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงครับ
การให้โอวาสครั้งนี้ก็อย่างที่เราทราบกันดีแหละครับ
ไปแล้วต้องเล่นให้เต็มที่อย่าให้เสียชื่อเสียงของทีมชาติไทยนะครับ
แสดงให้เห็นว่าทีมไทยนักเตะไทยของเรานั้นก็มีศักยภาพนะครับ
ปล่อยให้ยืมตัวไปเพื่อต้องการให้นักเตะนั้นไปพัฒนาฝีเท้า
ออสครับก็ให้โอวาทแล้วก็แนะนำว่าเมื่อมีโอกาสเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต้องทำให้ดีที่สุด
สร้างชื่อเสียงให้กับครอบครัวประเทศชาติเพราะว่ามีน้อยคนที่จะได้โอกาสแบบนี้แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
สิ่งที่ต้องเรียนรู้อันดับแรกก็คือเรื่องของการสื่อสาร ซึ่งสิ่งที่คาดหมายตอนนี้นะครับก็หวังว่าทุกอย่างนั้นจะผ่านไปด้วยดีครับแล้วก็ทำให้ดีที่สุด
ส่วนการปรับตัวในญี่ปุ่นก็มีการพูดคุยสอบถามกับทางธีรศิลป์ธีรทรและก็ชนาทิพย์ ในเรื่องของการใช้ชีวิตการใช้ภาษาโดยจะเน้นเรื่องของความเป็นอยู่เพื่อปรับตัวให้เร็วที่สุดครับ
เป็นโอกาสของผมในการไปค้าแข้ง ครั้งแรกในชีวิตมันก็ผมก็ อยากทำให้มันดีที่สุดในทุกๆครั้งไม่ว่าจะเป็นการซ้อมหรือการแข่งอยากให้ เพื่อนร่วมทีมหรือโค้ชยอมรับก็อยากจะ เก็บประสบการณ์ในหนึ่งปีเนี่ย ให้ให้ได้มากที่สุดและเพื่อมาช่วยในสโมสรหรือว่าทีมชาติไทยต่อไปครับ
การเดินทางนะครับไปที่ญี่ปุ่น ช่วงเช้ามืดเนี่ยวัน อาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมเวลาตีหนึ่งคือก็คือวันเสาร์อะไรครับมันคาบเกี่ยวกันแล้วแต่จะนับวันเวลากันนะครับตามเวลาสากลเนี่ยก็จะข้ามวันไปแต่ถ้าเกิดไปตอนกลางคืนก็รอส่งกันตอนตีหนึ่งช่วงดึกๆนะครับแล้วก็จะเข้าตรวจร่างกายแล้วก็เปิดตัวกับสโมสรโออิตะทรินิตะอย่างเป็น

ประสาทส่วนธรรมศาสตร์นำทีมโดยโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์ครับบอกว่าการขอตัวผู้เล่นไม่น่ามีปัญหาเพราะเป็นฟุตบอลแมตช์เดียวนำทีมโดยอดิศักดิ์ไกรสอนสารัชอยู่เย็นอดิศรพรหมรักแล้วก็ชนานันท์ป้อมบุปผา
ฟุตบอลรายการนี้จะแข่งกันวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะครับที่สนามสุพัชลาไสยครับ